ต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์บุรีรัมย์อะค่ะ
เป็นเหตุวัยรุ่นเนี่ยมารุมทำร้ายกัน
เรื่องของเรื่องคือกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริต่างหมู่บ้านกัน

เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เกิดไล่ตีกันค่ะ
อีกฝ่ายเนี่ยหนีไม่ทันนะคะสุดท้ายถูกกระทืบ
บาดเจ็บสาหัสไปเนี่ยนะคะสองแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่ง
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ ช่วงนี้เรากำลัง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะผู้บาดเจ็บ

ในการช่วยเหลือวัยรุ่นชายอายุสิบหกปี

ในสภาพถูกของแข็งทุบใบหน้า
มีแผลฉกรรจ์หลายจุดเลยนะคะ ตามใบหน้าเนี่ย แล้วก็มีแผลฉีกขาดบริเวณนิ้วโป้งซ้ายด้วยนะคะแต่
ก็ไม่เป็นผลเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ

ของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.โคกกระชายที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะในตำบลสายตะกูค่ะ

จนมีการบาดเจ็บสาหัสไปสองรายนะคะอยู่ในที่เกิดเหตุ
ในที่เกิดเหตุเป็นจุดนี้ค่ะอยู่บนถนนสายโคกกระชายบ้านกรวด
บริเวณแยกสายโทสิบสาม สิบสามเหนือในตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดเนี่ยแหละค่ะ
ไปถึงก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง
ทะเบียน หนึ่งกไก่กไก่ สี่สามห้าเก้า บุรีรัมย์ล้มอยู่ข้างทาง
ใกล้รถเนี่ยไปเจอนายสิงหาคมอายุสิบหกปีคือนอนแน่นิ่งอยู่ข้างถนนนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเจอเพื่อนอีกเพื่อนเนี่ยอายุสิบห้าปีนะคะ
มีแบบแผลฉีกขาดอยู่ที่ใบหน้าแล้วก็ปากไม่ได้สติแล้วค่ะ
แล้วก็ส่งต่อไปอีกที่โรงพยาบาลบุรีรำอีกคนค่ะ
อีกคนเนี่ยชื่อว่าในบอยในบอยอายุสิบห้าปี
บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะให้การกับเจ้าหน้าที่ได้
ให้การว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม สาม นะคะของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบ้านกรวด ส่วนศพนายสิงหาคมเนี่ย
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของเพื่อนนักเรียนนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมงานมาช่วยงานเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะนางบุญเทียนอายุหกสิบสามปี

แม่เนี่ยเล่าว่าตอนเย็นเนี่ยลูกชายมาขอว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อน
ก็เตือนไปเหมือนกันแหละบอกว่าไปแล้วอย่ากลับดึก
ให้กลับสักประมาณ สองสาม ทุ่ม

ลูกชายเกิดอุบัติเหตุถูกนำส่งโรงพยาบาลบ้านกรวด
แล้วก็ทราบต่อมาว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่า
หลังพยานเขาชี้ว่ารถคันนี้ขับมาประกบกับนายสิงหาคมผู้เสียชีวิต
แล้วก็ถีบรถจนล้มก่อนจะมีเพื่อนในแก๊งเนี่ยมารุมทำร้ายจนเสียชีวิต
คันนี้นะคะที่ตำรวจยึดได้แล้วตอนนี้
ส่วนในบีค่ะในบีอายุสิบห้าปีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กไบท์
เขาเล่าว่าส่วนตัวก็ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ยอมรับว่ากลุ่มวัยรุ่นสองหมู่บ้านไม่ถูกกัน

แต่ว่าครั้งนี้มีการนัดดวนชกตัวต่อตัวค่ะ
ทีนี้พอถึงเวลากลับเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดเลยนะคะ

วันเกิดเหตุยอมรับว่าไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าวัยรุ่นแต่ละฝั่งเนี่ยเขาก็เล่าบอกว่าอุ้ยมากันเป็นจำนวนมากเลยนะคะทั้งสองฝั่ง
ทีนี้จากการสืบสวนเบื้องต้นนะคะวัยรุ่นต้องสงสัยที่ก่อเหตุเนี่ย
คาดว่าคาดว่าจะมีมากกว่ายี่สิบคนคือมากจริง
อายุเนี่ยระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจะสืบสวนข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีคนเนี่ยออกมารับสารภาพ
จะให้การปฏิเสธก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมตำรวจเค้นสอบหนักครับ
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วแปดคนแน่นอนนะฮะในเกม
นี่แหละคนขับบิ๊กไบท์ชื่อจริงคือนายอภิวัฒน์เนี่ยนะฮะเขายอมรับแล้วนะ
ล่าสุดว่าเขาใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายให้ล้ม
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นตามมาเจ็ดคนอายุสิบสามถึงสิบห้าปี
รุมทำร้ายรุมกระทืบจนมีคนเจ็บแล้วก็ตาย
กระทืบยังไงเอาไม้กับก้อนหินทุบหน้าครับ
ทุบทุบทุบที่หน้าที่ตัวจนหน้าเนี่ยเละไปหมดนะฮะนะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ตั้งข้อหาไปร่วมกรรมทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและบาดเจ็บนะฮะ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
ใช่แล้วก็เป็นเยาวชนนะคะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลย